ถือเป็นข่าวดีของพี่น้องเกษตรกรนะคะ
เพราะสามารถกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในฤดูแรงได้นะคะ

อาจจะยาวนานกว่าปีที่แล้วนะคะเราไปดูกันค่ะว่า
พี่น้องเกษตรกรต้องระวังอะไรกันบ้างค่ะ
ภาคเหนือภาคอีสานนะคะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน
มีฝนฟ้าขนองนะคะระวังฟ้าผ่าลมแรงนะคะ
แล้วก็ใช้น้ำกันอย่างประหยัดด้วยค่ะ
ภาคกลางภาคตะวันออกนะคะมีฝนฟ้าขนองนะคะ

อย่าลืมนำวัสดุคลุมหน้าดินป้องกันการระเหยของน้ำกันด้วย
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและอันดามันค่ะ
มีฝนน้อยอากาศร้อนในตอนกลางวัน
เพิ่มน้ำให้กับพืชระบบน้ำหยดนะคะ

อย่าลืมกักเก็บสำรองน้ำเอาไว้ใช้ในช่วงหน้าแรงกันด้วยนะคะ

อย่าลืมรีบเก็บน้ำไว้ใช้ในหน้าแรงกันเลยค่ะ
นี่คือสถานการณ์ในประเทศไทยค่ะ

ตอนนี้มีดอกทิวลิปสวยงามหลากหลายสีเลย
นี่คือภาพของมณฑลเจียงซูประเทศจีนนะคะ
เข้าใกล้ฤดูใบไม้ผลิกันแล้วค่ะ
นอกจากนี้ค่ะประเทศจีนยังมีข่าวดีอีกอย่างหนึ่ง
เพราะว่าสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ในจีน

จำนวนผู้ติดเชื้อลดลงนะคะ

เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอย่าลืมล้างมือ